แน่นั่น
น่าจะถ่ายตอนรถเมเมาส์นานทีฉันเห็นรถเมเมาส์สักที

เอ้าคุณณเดชน์ค่ะ

จากกระแสว่าคู่นี้จิ้นแตกกันแล้ว

ก็หวยมาออกที่คู่ของณเดชนคุกิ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
อันนี้ก็ขาเจ็บเขาบอกแม่ปลาป่วยมีอาการเจ็บที่หลัง

นี่ไงคุยกันอยู่สองคนเห็นไหม
นี่ไงเพราะหล่อนมัวจะคุยเรื่องปากกาคีกุอโนเนะ
หนุ่มก็อุ้ยคือแม่นางอะแม่ปาเนี่ยเจ็บหลัง
แต่ข่าวก็ยังไม่หยุดมีลือออกมาเรื่อย
ณเดชน์มีสาวคนใหม่เป็นสาวชาวเวียดนาม

แล้วก็มีข่าวที่ว่ายาย่าเนี่ยงอนแต่ณเดชน์ไม่ง้อ
สุดท้ายแล้วต่างคนต่างต้องเงิบ
เพราะณเดชน์ลั่นประโยคเด็ดการงานบอลช่อง๓
ระหว่างกำลังจะเตะจุดโทษบอกว่าลูกนี้เพื่อเธอ
พร้อมกับสร้างสื่อความเป็นนัยยะเสื้อเบอร์๑๑
ก็คือเสื้อวันเกิดของยายา
นะฮะแล้วก็ที่เลือกซื้อเสื้อเบอร์สิบแปด
เพราะวันเกิดของยายาครับปีที่แล้วใส่เสื้อเบอร์สิบเจ็ด
คือวันเกิดของผมเองให้เป็นของขวัญยาย่าเลยไหม

สิบแปด อ๋อเอาให้พี่หนุ่มกัญชัย ไม่ใช่แล้วคุณ อ๋อเหรอ
ณเดชน์เขาจะมาเตะเธอทำไมอะ

แต่เขาบอกเดี๋ยวเย็นนี้ณเดชน์ออกงานจะแถลงนี่ฮะ

ก็เดี๋ยวน่าจะตามที่บันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละ

ผมว่าเขาเป็นเจ้าของนั่นน่ะอะไรนะ
คุณน่ะไม่รู้ เออหนูว่าคุณ ไม่แต่หนูอยากรู้ข่าวนี้จริงๆมันควรเป็นพี่เล่ารู้ป่ะเนี่ยข่าว
เชียร์เนี่ย เชียร์เนี่ยหัวใจ เอาคุยเล่าเลย สรุปทางรายการก็ทีหลัง
เอาข่าวมาวางไว้ให้ฉันคนเดียวเลยแล้วกัน มาน้องน้องเล่าแล้วพี่ก็ว่ามาแล้วกันเขาบอก
กับคุณกึ้ง เออเนี่ยต้องถามพี่ไงถ้าเป็นเกี่ยวข่าว ฉันไม่ได้เจอกึ้งนานแล้วจริง
เขาบอกว่าเหมือนเป็นการตอกย้ำเรื่องความสัมพันธ์เข้าไปใหญ่เลย
เมื่อมีคนสังเกตเห็นนางเอกสาวคุณเชียร์ที่คำพรเนี่ย
ไปร่วมทริปทำบุญกับคุณกึ้งเฉลิมชัย
เพื่อจะขอพรเรื่องความรักไกลถึงฮ่องกงนู่นน่ะ
ทีนี้เนี่ยพอมีโอกาสได้เจอคุณเชียร์ก็ต้อง
ไม่พลาดที่จะสอบถามถึงเรื่องนี้เห็นไหม

เออเอาเอาล่าสุดล่าสุดไปทำบุญมาเป็นยังไงบ้างคะ
คุณเชียร์ก็บอกเป็นสิริมงคลที่ดีค่ะ
คงเป็นเกาะป้องกันที่ดีจากคำถามในวันนี้ด้วย

เชียร์ก็ตั้งใจไปทำบุญค่ะถามว่า
ขอเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรัก

แจ๊กกะลีนเพราะอันนี้หมออะไรเนี่ยแองจี้ที่ดัน
หมอเอกไงหมอเอกที่ดาราชอบไปกันไงเธอ

นี่ไงเนี่ยอยู่กับแจ๊กกะลีนทุกวันเนี่ย
หมอเอกอะไรที่ดาราชอบไปไหว้พระไหว้เจ้ากับเขากันเนี่ย
เป็นไปได้ว่าหมอเอกเขาชอบจัดทริปไหว้พระ

แล้วเขาก็เลยไปด้วยกันก็เป็นไปได้
เพราะว่าฉันเคยถามเชียร์จากปากเลยนะ

คือเชียร์เป็นคนที่แบบว่าไม่แอปอยู่แล้ว

แบบว่าตรงนั้นก็คือมีมีคนบางคนที่
ไม่จริงเขาบอกว่าตอนนี้เขาทำธุรกิจไง

ดังนั้นเวลาเขาจะไปขอหรือเขาจะไปทำอะไรเนี่ย

เรื่องของงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพ
เราตั้งใจทำบุญเพื่ออยากจะเริ่มต้นปีที่ดีอยู่แล้วนะคะ
ที่ไปมาก็ทั้งมาเกาะแล้วก็ฮ่องกงเลย

แหมถามมาขนาดนี้คือรู้อยู่แล้วละมั้งหัวเราะ

ก็คือถึงมีคุณตุ๊กตาไปด้วยเขาทำธุรกิจด้วยกันไงเออ
แล้วก็ไปเจอกับพี่หมอเอกเขาก็เลยได้มีการเชิญพี่กึ้ง
เขาบินอยู่แป๊บเดียวก็กลับแล้ว
ส่วนเราก็อยู่ต่อกับเพื่อนอีก สามสี่ วัน อันนั้นอันนั้น อืม
เขาตั้งใจบินไปไหว้พระทำบุญหรือเปล่า

เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดประสงค์ที่ตั้งใจมาคือเรื่องของอะไร
แต่เชียร์ว่าอย่างน้อยที่สุดก็ตั้งใจมาทำบุญด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะ
ต่อจากข่าวคุณกึ้งก็มาต่อข่าวเจนี่เลยนะ

เขาเรียงข่าวมาอย่างนี้นะฮะคือยืนยันนะฮะว่า

เขาว่าอย่างนั้น นะครับ หลังจากที่ปล่อยให้หลายคนเนี่ยลุ้นอยู่ตั้งนานนะฮะความสัมพันธ์ นะครับอ่าอ่า อ่า นี่ไง
กับเทรนเนอร์หนุ่มหุ่นล่ำมิกกี้เดอร์เฟสนะครับ
ล่าสุดนะครับก็เหมือนจะยิ่งเป็นการตอกย้ำความสนิทมากขึ้นเรื่อย

แล้วก็มีการเผยแคปชั่นนะว่าจุดจุดจุดอย่างเงี้ยนะ

บอกว่าอุ๊ยบุ๊กลินโตเร็วจัง
และยังมีการตอกย้ำเมื่อเพื่อนสนิทอย่างวุ้นเส้น

พาไปเปิดตัวให้เพื่อนในกลุ่มได้ทำความรู้จักแบบนี้

เอางี้ล่าสุดคุณมิกกี้ก็ออกมาเผยว่า

ส่วนกระแสข่าวตนไม่ขอชี้แจงอะไร

คุยเรื่องสุขภาพเขาคุยกันยังไง หล่อสิ หล่อนะ

ให้แบบว่าร่างกายแข็งแรงอะไรแบบนี้ กรามเป็นอะไรขึ้นเป็นแบบโอ้โห

ดูสิโอ้เจออย่างนี้ใครไม่รักก็บ้าแล้ว

เขาบอกเลยว่าใหญ่ใหม่สดกับซัมเมอร์แคมเปญสุดร้อนแรง
อิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง
ฝาเดียวสี่คันขับมันทั้งบ้านนะคะ
ใหญ่กว่ากับผู้โชคดีรางวัลที่หนึ่งคนเดียว

มูลค่ารวมกว่า สองจุดหนึ่งห้า ล้านบาท
แจกกันให้พ่อแม่ลูกฟินกันไปทั้งบ้านเลยค่ะ

มูลค่าเครื่องละ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โดยจะจับแจกสัปดาห์ละ สามสิบ เครื่อง
รวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดกว่า สามสิบสาม ล้านบาท
จับแจกทุกวันพุธนะคุณผู้ชมต้องจำด้วย

สดกับของรางวัลสุดเซอร์ไพรส์นะฮะประจำสัปดาห์
เพื่อให้ลูกค้าของอิชิตันนั้นได้สนุกแบบคาดไม่ถึงเลยนะครับ
เอ สองร้อย แพ็คเกจที่พักและตั๋วเครื่องบินไปชมฟุตบอลโลกนะฮะ
กล้องไลก้าคิวก็มีโอ้โหเป็นแสนนะ ตัวเป็นแสนนะไลก้าคิวเนี่ยนะ โอ้โฮ
แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับเอาไว้เซอร์ไพรส์ถึงเจ็ดสิบหกรางวัลนะครับ
เอาเป็นว่าทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะฮะ
จับตาดูแล้วก็เงียบหูฟังให้ดีนะครับ

ล่าสุดเลยประเดิมแจกผู้โชคดีชุดแรกที่ใจกลางกรุงเทพ
โดยได้ฮีโร่สายหล่อนะฮะคนใหม่กันแมน

มารับไม้ตอบปฏิบัติภารกิจส่งมอบความสุข

แล้วก็สามารถร่วมสนุกกันได้ใช่ไหมรถเมย์
ร่วมสนุกกับอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยงฝาเดียวสี่คันขับ
มันทั้งบ้านวันนี้นะคะถึงวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
ครับผมแล้วก็อิชิตันนะฮะก็นำส่งรับบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับ
วันนี้ถึงเจ็ดพฤษภาคมปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับ
เพียงแต่กดดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ดดอกจันทร์
ตามด้วยรหัสใต้ฝาหรือในกล่องกลุ่มผลิตภัณฑ์อิชิตันเย็น
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีทุกเครือข่ายนะฮะ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงเก้าพฤษภาคมนี้
จับรางวัลและประกาศเวลา ห้าโมงเย็นหรือ สิบเจ็ดนาฬิกา
นะมาช่วงหน้าค่ะเมื่อคืนเห็นภาพคุณนัทมีเรียอุ้ยแซ่บมาก
แซ่บมากออกกำลังกายแล้วหุ่นดีมากเดี๋ยวมาดูค่ะ